เป็นคดีฆาตกรรมสะเทือนขวัญนะฮะเดี๋ยวตามความคืบหน้ากันหน่อย
เป็นคดีที่มีคนไปพบศพครอบครัวแรงงานชาวพม่าสี่ศพนะครับ
เสียชีวิตอยู่ในที่พักเนี่ยนะฮะคือเขาไปอาศัยพื้นที่สวนของ ชาวบ้านแถวนั้น
ที่ซอยราชบุรณะตำบลท่าสายลวดอำเภอแม่สอดจังหวัดตากนะครับ
เมื่อวานนี้ตอนสายเนี่ยมีคนพบศพพ่อแม่แล้วก็ลูกสองคนของครอบครัว
นายอาด่อแรงงานชาวพม่าวัยสี่สิบเจ็ดปีเสียชีวิตอยู่ในบ้าน
คือเป็นบ้านเป็นลักษณะเพลิงแบบไม่มีกำแพงไม่มีผนัง
ผู้ที่เสียชีวิตเนี่ยคือนายอาด่อ ที่เป็นพ่อนะ ส่วนภรรยาก็คือนางมะขินเนี่ยอายุสี่สิบห้า
กอดลูกวัยสี่เดือนอยู่ด้วย

ไปนิดนึงมีบ่อน้ำอยู่แถวนั้นลูกวัยสี่ขวบจมน้ำเสียชีวิตอยู่
แต่สภาพศพทั้งหมดถูกตีด้วยไม้ค่ะนะครับเนี่ยนะฮะ
คาดว่าคงก่อเหตุไว้เมื่อคืนวันที่สิบห้าแล้วสายวันที่สิบหกมีคนไปพบศพ
เจ้าของพื้นที่เจ้าของสวนเนี่ยบอกว่าให้ครอบครัวนี้มาอาศัยอยู่
เดิมเนี่ยเคยอาศัยอยู่กับชาวพม่าด้วยกันที่เป็นผัวเมีย ฝ่ายของตัวผู้ชายเนี่ยชื่อในสวย
เขาอยู่กันสองครอบครัวอยู่ในพื้นที่เดียวกันเนี่ยแหละเพื่อให้ทำสวนทำไร่เลี้ยงสัตว์อะไรให้ด้วย
แต่อยู่ไปอยู่มาสองครอบครัวนี้เขามีปัญหากันเพราะว่าในสวยเนี่ย กับเมียเนี่ยชอบกินเหล้าส่งเสียง ดัง ค่ะ
ก็ทะเลาะกันไปทะเลาะกันมาในสวยเขาเลยแยกไปอยู่อีกเพลิงหนึ่งไกลไปร้อยเมตร
แต่ยังทะเลาะกันทุกวัน บางทีโทรไปหาเจ้าของสวนบอกไล่เข้าไปไล่เข้าไปได้แล้วเนี่ยชอบกินเหล้าเสียงดัง ค่ะ
จนสุดท้ายแล้วไม่รู้ยังไงคงจะมีปัญหากันยังไงก็ไม่รู้ถึงขั้นมาเนี่ยฟาดกันตีกันจนตายนะครับ
ผู้ต้องหาคนสำคัญก็คือในสวยนะที่เป็นชาวพม่าด้วยกันนะครับแต่มีรายงานข่าวจากทางตำรวจฝ่ายสืบสวนสภแม่สอดบอกว่าคนร้ายในสวย
เชื่อว่าลงมือกับภรรยาแล้วก็เพื่อนด้วยนะคาดว่าทั้งหมดน่าจะสามคน เพราะว่าพบไม้ถูกทิ้งอยู่ในพื้นที่อยู่สามท่อนนะครับ
เป็นชาวต่างด้าวเป็นชาวพม่าเนี่ยตอนนี้หนีออกจาก พื้นที่อำเภอแม่สอดจังหวัดตาก ไปอยู่นู่นแล้วเกาะโนแมนแลนด์ใต้สะพานมิตรภาพไทยพม่าติดริมแม่น้ำ เมย จน บ้างนะ
วันนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราลงพื้นที่ไปยังตลาดริมเมยอำเภอแม่สอดจังหวัดตากซึ่งเป็นพื้นที่ชายแดนไทยพม่า
เพื่อไปตรวจสอบไปตรวจสอบนะครับว่า
เวณเกาะโนแมนแลนด์เนี่ยอยู่ตรงไหนอะไรยังไง
เนี่ยฮะตั้งอยู่บนแม่น้ำเมยตำรวจสืบทราบว่าในสวยกับพวกรวมสามคน
หลบหนีไปกบดานอยู่ที่เกาะแห่งนี้หลังก่อเหตุเอาไว้
เกาะนี้มีลักษณะเป็นดินดอนอยู่ติดฝั่งประเทศไทย ระยะทางยาวประมาณหนึ่งกิโลเมตรนะครับ
มีต้นไม้มีย่าขึ้นกระจัดกระจายเต็มพื้นที่มีเพลิงพักอยู่เยอะแยะไปหมดเลย
มีชาวพม่านั่งเรือข้ามฝั่งจากทางพม่ามาขึ้นที่บริเวณเกาะโนแมนแลนด์
ทีมข่าวก็ไปสอบถามชาวพม่าที่อาศัยอยู่ที่เกาะแห่งนี้นะครับ ไปเจออยู่
เขาก็บอกว่าเขาอาศัยทำมาหากินที่เกาะนี้ได้สามปีแล้วขายของที่ตลาดชายแดนริมเมย
ภายในเกาะก็มีชาวพม่าอยู่กันสักห้าสิบถึงหกสิบคน ก็อยู่กันแบบต่างคนต่างอยู่
มีบางคนที่มีปัญหาทะเลาะวิวาดกันบ้างเมาเหล้าอะไรพวกนี้ยาเสพติดบ้าง
แต่เรื่องที่มีชาวพม่าฆ่ากันเองฆ่ายกครัวแล้วผู้ต้องหาก็หนีตำรวจไทยมาอยู่ที่เกาะแห่งนี้
ชาวพม่าที่อยู่ที่เกาะแห่งนี้เนี่ยเกาะโนแมนแลนด์เนี่ย บอกว่าไม่รู้นะไม่รู้จักไม่เห็นอะไร
มีเพียงชาวพม่าที่หนีตำรวจฝั่งพม่ามาอาศัยอยู่เนี่ยมีแต่หนีจากฝั่งไทยเข้ามาเนี่ยเขาไม่เห็น พม่าก็ไม่ได้เข้ามาจัดการ ในนั้นคือแบบมีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งอะไรกันบ้างไหม ทะเลาะกัน เรื่องอะไรมองแล้วก็อะไรไม่รู้พี่ทะเลาะกันอยู่ทุกวัน ทะเลาะกันเรื่องอะไรบ้าง
ไม่ใช่อะไรนะพี่ แล้วพวกเรื่องยาล่ะมีไหมครับ ยาก็มี หนีตำรวจมามีมีบ้างไหม มีมีมามาต้นมองมี ต้นมองพม่า มามาแล้วก็ ถ้าดูยา เจ๊ก็จับแล้วจับไป
แล้วตำรวจไทยหนีตำรวจไทยมีมาบ้างไหม ไม่มา
ผู้สื่อข่าวของเราก็ไปสอบถามชาวบ้านในพื้นที่นะครับแต่ว่าชาวบ้านก็ ขอให้ข้อมูลแบบไม่เปิดเผยตัวตนก็แล้วกัน
บอกว่าเกาะแห่งนี้มีแต่ชาวพม่าอยู่นะฮะเป็นเกาะที่คนไทยเองยังไม่กล้าเข้าไปเลย
เพราะว่ากลัวเรื่องความปลอดภัยตอนนี้ยังไม่มีใคร ระบุว่าเป็นเจ้าของที่แน่นอนระหว่างไทยกับพม่า
อันนี้ชาวบ้านบอกนะคือชาวบ้านบอกยังไม่รู้เลยว่าตอนนี้เป็นของไทยหรือของพม่า
เกาะโนแมนแลนด์แห่งนี้แต่ชาวพม่าอยู่ทั้งหมด หากต้องการเข้าไป รู้แค่ว่าต้องประสานทางการพม่าก่อน ค่ะ
ยอมรับว่าเกาะนี้มีทั้งเรื่องยาเสพติด ของหนีภาษีคนร้ายหนีเข้าไปกบด่าน
เพราะฉะนั้นในฝั่งของชาวบ้านไทยนะเขาก็อยากให้เจ้าหน้าที่ไทยหรือว่าพม่าด้วยก็ได้
มาจัดการตรวจสอบพื้นที่เกาะนี้หน่อยนะเพราะว่ามันเหมือนกับเป็นเกาะพิเศษอะ
เป็นเกาะที่แบบกฎหมายเข้ามาถึงยากมาก ค่ะ
ตรงเนี้ย ลงไปก็เอาต้องคุยกันก่อนถึงจะลง ใช่ไหมฮะของผิดกฎหมายมันต้องมีอยู่แล้วล่ะเพราะมันอย่างน้อยมันเข้าถึงยากอะในบางเฉพาะกลุ่มอย่างนี้ดีกว่า กลุ่มที่เขามาสายผิดกฎหมายอะมันก็คือมีประโยชน์แต่พวกนั้นเหมือนกัน
แต่ว่ากลุ่มที่เขาค้าขายอย่างคนที่อยู่แถวนี้เป็นที่พักของพักอะไรอย่างนี้
การพักกุ้งพักปูซึ่งซึ่ง ซึ่งมันก็เป็นสิ่งที่ถูกที่ไม่ได้ผิดอะไร
อะไรผิดกฎหมายมาฆ่าคนลักวิ่งชิงปล้นมาเนี่ยส่วนมากนี่จะหนีมาอยู่ที่เกาะนี้อันนี้จริงไหมพี่?
ถามว่ามันจะอยู่ที่เกาะได้ไหมอย่างน้อยมันวิ่งมาอยู่ตรงนี้ก่อนไหมอะไรอย่างเงี้ย
หรือค่อยไปที่อื่นเพราะอย่างน้อยตรงนี้ก็กว่าจะเข้าถึงมันก็ยากอะไรประมาณนี้นะครับ
เพ่นมาอยู่ก่อน แล้วก็จะไปทางไหนก็ว่าอย่างนี้ดีกว่า
จริงแล้วกบดานไม่ได้หรอกครับถ้าเกิดมีการประสานมาทางนู้นเขาก็ให้ความร่วมมือเหมือนกัน
ไม่ใช่ว่าจะนิ่งดูดายไม่สนใจแต่อย่างน้อยก็มีเวลาไป
ส่วนความคืบหน้าด้านคดีนะครับพลตำรวจเอกเฉลิมเกียรติศรีวรขานรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
วันนี้เดินทางลงพื้นที่จุดเกิดเหตุไปตรวจสอบสำนวนคดี
ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุที่เป็นบ้านของผู้ตายแล้วก็บ้านของคนร้ายด้วย
เพราะว่าอยู่ไม่ไกลกันห่างกันแค่ร้อยเมตรนะครับ
รองพบตรบอกว่าได้เร่งรัดให้ตำรวจในพื้นที่ไปเก็บรวบรวมหลักฐานในที่เกิดเหตุ
การสอบสวนก็สั่งการไปยังตำรวจจังหวัดตากแล้ว
ให้ไปดำเนินคดีอย่างรัฐกลุ่มออกหมายจับคนร้ายให้ได้โดยเร็ว
ให้ประสานกับตำรวจตรวจคนเข้าเมืองทั้งไทยและพม่า
จับกลุ่มคนร้ายเพราะถือว่าคดีนี้โหดเยี่ยมมาก
การติดตามตัวคนร้ายที่มีข้อมูลว่าตกลงเป็นชาว มุสลิมจากรัฐยะไข่
ซึ่งคาดว่าจะเป็นชาวโรฮิงญาเนี่ยชุดสืบสวนทราบว่าตอนนี้
หนีไปซ่อนตัวบนเกาะโนแมนแลนด์ที่เราไปตรวจสอบพื้นที่เมื่อสักครู่นี้ให้ท่านเห็นนะครับ
ห่างจากจุดเกิดเหตุแค่ไม่ถึงสี่กิโลเมตร
เนื่องจากทั้งสามคนเองก็ยังไม่กล้าเข้าไปในพื้นที่ฝั่งพม่านะ
เพราะว่าเข้าไปอีกหน่อยหนึ่งก็เป็นฝั่งเมียวดีเพราะว่ากลัวถูกทางการพม่าส่งตัวกลับมาให้ไทย
ก็เลยไปอยู่ตรงเกาะที่แบบเป็นลักษณะ กึ่งกลาง ของใครก็ไม่รู้
ขณะที่นายอูอองมินทูตแรงงานพม่าประจำประเทศไทยสำนักงานแม่สอด
วันนี้ก็เดินทางมาที่สพแม่สอดนะครับมาพบกับลูกสาวของครอบครัวนี้สองคนที่ยังมีชีวิตรอดอยู่
ก็สอบถามความเป็นอยู่ว่าเออหลังจากนี้จะเอายังไงกัน
จะได้ช่วยเหลือกันนะครับส่วนสารจังหวัดแม่สอด
อนุมัติหมายจับในสวยชาวพม่าอายุสี่สิบแปดปีแล้วนะครับ
ข้อหาฆ่าคนตายโดยเจตนาขณะที่พวกก็คือเมียของในสวย
กับเพื่อนอีกคนนึงหลักฐานยังไม่ชัดเจน
ก็เลยอนุมัติหมายจับคนเดียวก่อนนะฮะตำรวจไทยก็ประสานไปยังพม่าแล้วนะครับ
ให้ช่วยติดตามจับกลุ่มตัวให้ศพผู้เสียชีวิต
ตอนนี้ก็ส่งไปชนะสูตรอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่ง
ที่โรงพยาบาลพุทธชินราชจังหวัดพิษณุโลก